ก็เดี๋ยวหลักๆนะครับ
ครับ เราประสานท่านภูมิกับโรงพักเจ้าของ

ส่วนตำรวจสองท่านผมเชื่อว่าเดี๋ยวคงมีผู้ใหญ่
ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดูอยู่นะครับ

อืมคือพฤติกรรมแบบนี้เลิกเถอะมันไม่เป็นที่ยอมรับ
ตำรวจที่ดีเขาทำงานแทบเป็นแทบตาย พฤติกรรมของพวกคุณน่ะ
แอบอยู่ตรงเสาไฟถ่ายรูปทำทำไม

สวัสดีครับ เห็นมีคนแจ้ง
อาจจะแจ้งจริงแจ้งเท็จไม่รู้แต่คุณก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจไปหาเขา
ถูกไหมครับพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น

กลัวใครก็กลัวครับ แล้วลูกอยู่สองคนแล้วเราก็แบบทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัวค่ะ
ภาพที่เห็นนั่นคือเพื่อนบ้านเขาถ่ายแล้วส่งมาใช่ค่ะ
ก็คือ เราก็พอรู้ว่าอย่างนั้นเราก็เลยบอกเพื่อนบ้านบอกไปดูให้หน่อยพี่อะไรอย่างเงี้ย
มี ชายสองคนอ้างว่า เป็นตำรวจแล้วก็เข้ามาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
พี่เขาก็โอเคขับรถออกไปดูให้แล้วก็เจอว่าจริงอยู่ตรงนั้น
แล้วก็เหมือนด้อมมองขับเข้าไปหน้าบ้านก่อนแล้วก็ออกมารอหน้าปากซอยบ้าน
แล้วก็รออยู่สักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยออกไป
ถ้าได้คุยกับเขาจริงเนี่ยถ้าเกิดติดต่ออะไรได้ขึ้นมาถ้าได้คุยกับเขาอยากจะบอกอะไรกับเขา
ไม่อยากจะบอกอะไรเขาเลยค่ะคืออยากจะบอกตำรวจมากกว่า
คือให้จับกลุ่มเขาให้ได้เร็วที่สุดคือไม่มีอะไรจะคุยกับเขาแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราพยายามที่จะติดต่อเขาคุยกับเขา ในทุกรูปแบบนะคะ
แบบว่าประมาณว่าเออคือมีเท่าไหร่ก็จ่ายเราเท่านั้นก่อนก็ได้หรืออะไรยังไง
คือเราพยายามที่จะให้มันเป็นแบบนั้นด้วยซ้ำเราไม่ได้เราไม่ได้คิดว่าเออต้องเอามาเลยสามล้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้นะคะ คืออยากให้เขาออกมาเจอเรามาพูดคุยกับเราเขาประสบปัญหานะหรืออะไรยังไง
คือคุยกับเราได้หมดแต่คือเขาไม่ออกมาคุยเราก็เลยไม่มีอะไรที่จะคุยแล้ว
คืออยากให้อยากคุยกับตำรวจแล้วก็ทีมงานเจ้าหน้าที่ทุกทุกหน่วยนะคะขอติดตามเรื่องนี้แล้วก็จับกุมให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
ไม่อยากเจรจากลายเกลี่ยอะไรแล้วเพราะว่าพยายามเจรจากลายเกลี่ยมาแล้ว
ค่ะ คือความจริงลักษณะแบบนี้พอเป็นช่อโกงอะถ้าเกิดเจอตัว เขาก็จะให้ไกล่เกลี่ยกันก่อนใช่ไหม
แต่พอมีหมายจับแล้วอย่างนี้เขาไกลเกลี่ยได้อีกไหม
คือมีหมายจับแล้วต้องเข้าคุกก่อนครับแล้วค่อยไกลเกลี่ยคือเพราะว่าหมายจับมันออก
มันพ้นชั้นไกลเกลี่ย ในชั้น พนักงานสอบสวนมัน พ้นไปแล้ว
คือหมายจับออกคุณต้องถูกจับถูกจับตามหมายสารแล้วคุณก็ต้องเข้าไปในคุกก่อน
หาเงินมาประกันตัวก่อนแล้วค่อยคุยครับ เพราะฉะนั้นก็ อืม
ก็ต้องหาเงินมาประกันตัวก่อนแล้วค่อยคุย นะครับ
ฟังแล้วมันก็เนอะ ให้แง่คิดอะไรกับเราบ้างฮะเรื่องนี้
อย่าไว้ใจคนมากค่ะ ก็คือพยายามที่จะมีสติอะค่ะ

เคยเจอไหมเคยเจอเหตุการณ์คนมาหลอกคนมา
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยจริงๆ
ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปสอนอต้องไปอะไรต้องออกมาอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำค่ะ
เพราะเราก็คิดว่าเราอยู่ในที่ของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับใครเยอะหรือไม่ไม่คิดว่าเรื่องเงิน
เราไม่คิดว่าตัวเราเองหรือสามีเราจะจ่ายเงินไปง่ายแบบนี้ด้วย

ง่ายไหมสามล้านโอนสองครั้งให้เลย

โดยที่เราก็รู้สึก เขาคงจะทำวีซ่าให้เรานะอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ส้มไม่ทราบนะคะแต่แต่

เครื่องลาง คุณเอกพบฝากไว้ก่อน
สามีรู้สึกว่า ผิดปกติก็คือผิดปกติทางความรู้สึกเราเองด้วยอะไรด้วยมันเหรอ
แล้วก็พอเขาบอกมาก็โอนก็โอนใช่ใช่ค่ะใช่แต่หลังจาก
นั้นมัน อันนี้ก่อนแจ้งความไหม หนักเลย
อ๋อ ตาสว่างเห็นไหม นี่ ไงนี่ไงเห็นไหม

มีคนร้องเรียนเรื่องขอความช่วยเหลือเรื่องนี้มาทุกวัน
ผมก็ แนะนำ ว่า แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเจอแบบเนี้ย มี จริง ใช่ไหมคะพี่

หรือไปหาพระครูรุ่งแสงวัดเกาะสุวรรณรามเนี่ย

ที่มามาบอกเล่ากัน

อย่าไปไว้ใจใครง่ายสมัยนี้

ยังไงขอให้มีความคืบหน้าทางคดีกันแล้วกันนะครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณอีกครั้งครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ

กดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ